ส่วนเรื่องของกีฬานะครับเมื่อวานก็โอ้โห
ประวัติศาสตร์นัดสุดท้ายในการลุ้นแชมป์กับชลบุรีนะครับ

จบได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับ
นะครับเตะทั้งหมด ยี่สิบหก นัดดังนั้นเกมสำคัญของท่าเรือนะครับ
ก่อนที่จะแข่งเกมนี้เนี่ยตามหลังชลบุรีหกแต้ม
โจทย์ก็คือว่าต้องชนะสองเกมที่เหลือนะครับถึงจะเป็นแชมป์ได้
ชนะเท่านั้น ใช่ครับแล้วเกมนี้มันก็ยากเพราะแบงคอกก็เป็นทีมอันดับสามท่าเรืออันดับสอง
แต่ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ เริ่มต้นได้ดีครับ ครับ
จังหวะผิดพลาดของธนโชติสอดแสวงครับจ่ายบอลไปติดทางวัชราแล้วจ่ายต่อให้กับทางวิวัฒน์ไทยเจริญยิง หนึ่งศูนย์
แล้วก็มีโอกาสลูกนี้นะครับสกอร์ไหล สองศูนย์ คือมุมไม่มีครับ
ชราวุฒิใจเพชรยิงอัดด้วยความแรงแล้วบอลกระฉอกนะครับลอดขาของหัสดีเข้าประตูไปครับ สิบเจ็ด นาทีนำสองครับ
จากนั้นนาทีต่อมาครับพอได้ง่ายก็เสียง่ายเหมือนกันครับ
เพราะว่าแบงคอกเล่นเร็วมาจบที่ฟรานซิสโกแจ็คสันกับตัวยิงหนึ่งต่อสองในช่วงครึ่งแรก
และการต่อบอลจังหวะนี้ครับครึ่งหลังโอ้งานมาเลยครับ สองสอง นาที ยี่สิบเก้า
แล้วพอมันเสียปุ๊บต้องกลับมาเล่น เรียกแผนครับจังหวะนี้
แล้วยิงสามสองครับโอ้บรรยากาศ สนามแทบแตกเลยนะครับ
โอ้โห ลุ้นกัน ลุ้นกัน หนักครับ เขาลุ้นไงแฟนเขาลุ้นใช่ เพราะว่ามา ขึ้นนำเนี่ยนาทีสามสิบแปดเหลืออีกสองนาทีจะหมดเวลา ค่ะ
แต่ดูความเจ็บแสบครับ มีช่องนิดเดียวยิง บอลไปคาอยู่ดูเลยครับ บนสามเหลี่ยมเลยครับ ครับ
ลูกยิงของทางมูฮัมหมัดอุสบานบูซานะครับ เหลือไม่ถึงนาทีครับ
อันนี้เรียกเสียบมุมยิงลูกอะ เออ ใช่เสียบมุมของแท้เลยครับ โอ้โหแล้วมันเจ็บแสบคือหันไปอีกทีหนึ่ง
บอลเนี่ยเสียบคาอยู่คาตาเลยครับ แล้วก็ความหนักหน่วงของเกมความเครียดนะครับตลอดทั้งเกมมันมีสะสมมาอยู่แล้ว
กดดันนะ ช่วง ท้ายๆนี่จะมีปัญหาตลอด เลยนะก่อนจะหมด เวลา ก็มี มีเรื่อง ของการตัดสินแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูตามภาพเนี่ย คือมันก็ไปตามเกณฑ์นั่นแหละ นะครับครับ อะ ฮะค่ะ
ความผิดพลาดมันเป็นเรื่องของความเร็วความเร็วของเกมที่อาจจะไม่ทันอยู่แล้วแต่โดยรวมก็ถือว่าตัดสินจาก สายตาที่ผมบรรยายเกม ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าใสสะอาดอยู่นะครับอืมครับ อ่าฮะ
มีทันบ้างไม่ทันบ้างมันเป็นเรื่องปกติของฟุตซอลอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเกมที่เร็ว
เพราะว่าจังหวะของสองทีมเนี่ยบทจะได้ก็ได้บทจะไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เลย

ใช่ครับพอจบเสมอแบบนี้นะครับผ่านนัดที่สิบห้าก็รู้แชมป์เลยครับ
บูเวฟนะครับหกสิบสองแต้มนะครับท่าเรือห้าสิบเจ็ดเป็นรองแชมป์นะครับ
คะแนนเนี่ยก็ห่างกันห้าแต้มคือไล่ไม่ทันแล้วเหลือโปรแกรมนัดเดียวนะครับ
แล้วก็ที่สามเนี่ยแบงคอกก็ยังไม่การันตีนะครับ
แต้มยังอาจจะโดนเกษมบัณฑิตไล่มาเหมือนกัน
ว่ามีสี่สิบแปดแล้วก็อันดับห้าเป็นสุราชสี่สิบห้า
บรรยากาศหลังเกมที่โกดังสเตดียมนะครับ
ก็มีแฟนเพจนะครับต่างให้ความสนใจกับข่าวนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าแฟนของการท่าเรือก็ไม่พอใจการตัดสินอยู่แล้วนะครับ
เชียร์ในสนามก็ไปต่อว่าทางพุทธศิลป์ ตะโกนด่าทอนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมให้ผู้สินเนี่ยออกไปง่ายเหมือนกันนะครับ

ยังออกไม่ได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่า

แล้วก็ไปส่งที่สอนอท่าเรือ

เออไม่ไปส่งที่บ้านนะ

คือแน่นอนอารมณ์ในเกมมันมีอยู่แล้วนะครับ

ว่าต่างประเทศก็มีแต่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
นะครับมันทำให้กระแสของฟุตซอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งขณะที่โค้ชโดมครับ
มทวีสุกหัวหน้าผู้สอนท่าเรือก็ยอมรับว่าเสียดาย
ที่ไม่สามารถจะไปลุ้นแชมป์ถึงเกมสุดท้ายได้นะครับแต่ว่าชื่นชมลูกทีมสู้เต็มที่แม้ว่าจะขาดสองผู้เล่น
ต่างชาตินะครับทั้งมากอสแล้วก็เตียโก้แล้วก็มีการย้ำ
ถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับว่าก็มีหลาย
จังหวะที่ค้านสายตาแต่ว่าผลออกมาก็ยอมรับนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับ
พี ที บูเวฟชลบุรีที่คว้าแชมป์ไปครองครับ ก็ภูมิใจน้องนะครับวันนี้เราสู้เต็มที่ นะถึงแม้เราจะไม่มีตัวบราซิลนะครับมาร์โกเตียโก้แต่น้องๆก็ทำให้เห็นว่าพวกเขาก็เล่นได้ นะและเราทำสุดสามารถสิ่งที่เราเผชิญในสนาม
ที่นะแต่สิ่งที่เรามันอยู่นอกสนามเราสู้ไม่ได้นะครับ
นอกเหนือการควบคุมแต่ควบคุมอย่างนี้
ผมถือว่านะพวกเราเนี่ยมาในทางถูกต้อง
ถ้าเป็นนักกีฬาที่ดีมันควรจะมีนะครับ
แล้วเราสู้กับสิ่งนี้นะสิ่งที่ผมได้นะครับ
ผมอาจจะไม่ได้แชมป์แต่ผมได้แฟนใจแฟนคนแฟนบอลทั่วประเทศ
ที่เขาดูถ่ายทอดแม้แต่การท่าเรือเองวันนี้
เขามาเชียร์พวกเรานะเพื่อให้เราเป็นนักสู้
และสู้อย่างความถูกต้องสิ่งที่ผมได้คือความถูกต้อง

หลังจากนี้ก็จะเป็นประเด็นแน่นอนเรื่องของการตัดสินของผู้ตัดสิน
ก็คือแน่นอนว่าต้องมีการพัฒนาผู้สินขึ้นไปแบบรวดเร็วแล้ว

แต่ก่อนมันอาจจะจบโดยการเป็นแชมป์แบบห่าง
แต่ว่าพอมีลุ้นเนี่ยปีหน้าโจทย์สำคัญก็คือ

เพราะว่าบางจังหวะบางสนามชนแบบนี้ฟาว

ว่าทำให้หลายทีมเขามองว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้

ส่วนผลอีกสองคู่นนทบุรีเสมอกับบางกอกซิตี้ สามสาม นะครับ
นนท์มีสิบแปดคะแนนบางกอกซิตี้มีสิบเก้า
ทั้งสองทีมก็ต้องไปลุ้นหนีตกชั้นในเกมสุดท้าย

ดูดีกว่าในกรณีที่แต้มเท่ากันนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่ห้องเย็นท่าข้ามนะครับแพ้สุราชสามต่อห้า